วันนี้เราไม่มีอาหารเป็นจานนะคะ

มาแจกความสดใสกับซิกแพคในการออกกำลังกาย
จะเป็นยังไงนั้นเราไปชมเลยค่ะกับช่วง

ผักสวนขวดที่รักเพราะคนมือเย็น

ก็เพิ่มลุคโอปป้าโอ้โห
ละมุนแมนแฮนซัมมากๆค่ะ
ล่าสุดเอาใจแฟนคลับด้วยการลุก

งานนี้ดีต่อใจแฟนคลับไม่น้อย

ถึงได้กล้าโชว์

นี่ก็เห็นแต่ซิกแพคแน่นจัดให้เน้น

คราวหน้าขอกางเกงขาสั้นกว่านี้นะคะ
ตายไอ้เรากำลังดูซิกแพคเพลิน

ใช่ค่ะภรรยาเขาคุณจุ๋ย
มาให้กำลังใจสามีสินะ
ชิฮึอ๋อฮะ